สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะจะเจอกับเราสองสาวค่ะ
ขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะมาเริ่มเรื่องแรกกันดีกว่านะครับ
ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปนะคะยังคาราคาซังกันหลายต่อหลาย
เรื่องแล้วก็มีความดราม่าด้วยวงการบันเทิงของเราก็มีเรื่องราวดราม่าเหมือนกันนะคะ
อย่างพระเอกสุดหล่อหนุ่มเคนภูมิไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเหมือนกัน
แต่ไม่ได้มีบัตรประชาชนไปนี่โพสต์ภาพว่าเขาใช้พาสปอร์ตนะคะ
ไปเลือกตั้งเพราะว่าเขาทำบัตรประชาชนหายคนก็เข้าไปเม้นว่า
โอ้โหตัวเองเนี่ยเป็นประชาชนเป็นคนตัวอย่างของประชาชนนะครับ
เป็นดารงดาราทำไมไม่รู้จักเตรียมตัวให้พร้อม
เขาก็ประกาศกันเปล่าอยู่ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ ค่ะ
เคนก็เลยขอชี้แจงซะหน่อยว่าที่เขาเตรียมไปเนี่ย
พาสปอร์ตก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวแล้วนะจ๊ะเอาไปฟังเคนหน่อยค่ะ
ผมก็เตรียมตัวนะครับ ผมก็เตรียมตัวโดยการไปหาว่า
มันใช้อะไรได้บ้างผมก็เลยใช้พาสปอร์ต
ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็ใช้ครับ
ผมว่ามันมันก็คือการไปเลือกตั้งเหมือนกัน
แค่แค่ใช้ของชื่อตัวเองที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองไม่ได้

ถ้าผมใช้พาสปอร์ตมันมันทำเป็นอะไรล่ะ
เพราะว่าบัตรประชาชนผมไม่มี อย่างอื่นผมก็ไม่สะดวกคือผม
แบบนี้ครับ บางทีอาจจะหายกระทันหันไม่ได้ทำใหม่ว่า
ก็ถือว่าเขาก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเขาแล้วนะคะ
เพลาๆด่ากันนิดนึงนะจ๊ะ
การเตรียมพาสปอร์ตนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวแล้ว
หาทางไงถ้าบัตรประชาชนไม่มีก็ใช้พาสปอร์ตนี่แหละเนาะ